คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เราอ่านข่าวชิงทองรายวันเลยนะฮะ

มีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองร้านหนึ่งให้เห็นหลายมุมเลยคุณ
เห็นพนักงานร้านทองที่ใส่ชุดขาววิ่งมาหลบนะนะ
ตกใจแล้วนะแล้วนั่นใช่ไหม
คนที่มาก่อเหตุนี่นี่มา นั่นแหละฮะโจรชิงทองครับนี่
พยายามจะเปิดตู้จะรื้อตู้เองเลย
พนักงานอีกคนเพิ่งโผล่ออกมาจากข้างหลังตกใจเหมือนกันวิ่งออกไปเลย
ส่วนสามคนนี้ก็เบียดกันเพราะเขากลัว
คือเขานั่งทับกันอยู่แล้วดูคนก่อเหตุสิ
เอามาเป็นถาดเลยนะแล้วก็เลือกเส้นใหญ่เลือกเส้นโตใส่กระเป๋าไว้แบบนี้
ดึงเองหยิบเองเลยเมื่อกี้เหน็บเหมือนปืนไว้ในเอวด้วยแล้ว

คุณผู้ชมยังมีอีกหลายมุมให้เห็นเลยนะครับ
ว่าภาพวงจรปิดเนี่ยมันเผยเห็นอะไรบ้างนี่
พนักงานหญิงตอนนั้นเขายืนเฝ้าประตูเล็กเพราะว่าจะปิดร้านแล้วคุณ

คนนี้มาก่อเหตุใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
นี่อีกมุมหนึ่งนี่พนักงานหญิงคนนี้ที่โผล่ออกมา
ตกใจ ตกใจสิฮะแล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือนะครับ
นี่อีกมุมหนึ่งแล้วให้เห็นอีกมุมไหมคุณ
นี่ฮะมุมที่พนักงานแคชเชียร์เขากำลังเคลียร์บินกันอยู่โอ้โห
แล้วด้วยความตกอกตกใจของคนที่อยู่ประตูข้างร้านเนี่ย
วิ่งหนีออกมาแล้วโจรมาทะลุมาแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือก่อนหนึ่งทุ่มนะครับ
เพราะร้านเพชรทองออโรร่าในห้างบิ๊กซีสาขาบ้านโป่งเนี่ย
จะปิดร้านอยู่แล้วตอนทุ่มหนึ่งตอนนั้นมันสักหกโมงห้าสิบห้านาทีแล้วคุณ
พนักงานที่วิ่งหนีเข้ามากำลังถามเพื่อนพนักงานด้วยกัน

แคชเชียร์เขาบอกว่าเหลืออีกห้านาทีนะเอาเปิดทิ้งไว้ก่อน
สุดท้ายช่วงจังหวะก่อนการปิดร้านมีโจรเข้ามา
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะก็สามารถชิงสร้อยคอทองคำ
ละสองบาทไปสิบสามเส้นน้ำหนักรวมยี่สิบหกบาท
มูลค่าก็เป็นแปดแสนบาทนะครับ
หลังก่อเหตุนะคุณผู้ชมฮะขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีออกจากห้างไปนะฮะ
นี่ตำรวจก็เข้ามาดูพื้นที่วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็คือเจ้าของร้านขายของใกล้ร้านทองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุนะได้ยิน
เสียงพนักงานร้านทองส่งเสียงผิดปกติซึ่งจริงแล้วพนักงานเขาก็คุยกันเสียงดังอยู่แล้วล่ะ

แต่คราวนี้ส่งเสียงผิดปกติ
แล้วทีนี้หันไปดูเอ้าผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในเคาน์เตอร์ได้ยังไง
แล้วอยู่หยิบแล้วกระชากสร้อยทองอ้อนี่คือโจรแล้วล่ะนะครับ
เขาก็เลยตกใจตะโกนออกมาคำเดียวโจรโจรโจรหันมามองหน้าเขาคุณ
แล้วก็รีบกวาดทองใส่กระเป๋าแล้วก็วิ่งหนีออกจากห้างไปนะฮะ
ผมก็ได้ยินเสียงพนักงานเนี่ย เอ๊ะขึ้นมาทิ้ง
ปกติแล้วพนักงานเขาก็จะคุยกันเสียงดังหัวเราะอะไรกันอยู่แล้ว
ทีนี้เสียงมันแปลกไปผมก็เลยหันมาหันมาดู
ว่าผมก็ว่าผู้ชายเข้าไปทำไมในร้าน ใส่หมวกใส่แมสเข้าไปในร้านทำไม
สื้อสีขาวผมก็มองไฟอ้าวมันรวบทอง
อ้าวโจรนี่นะผมก็บอกว่าโจรโจรโจรมันหันมามองครับ
เอาทองใส่กระเป๋าก็ออกไปเลย
เหตุการณ์นี้ข้ามคืนมาแล้วนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของผู้การตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีพลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัยนะฮะ
กำชับให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามคนร้ายกระจายกำลังไล่ล่า
คาดว่าจะได้ตัวในไม่ช้านี้นะครับ

ทีนี้เราได้ภาพถ่ายมานะครับรูปภัณฑ์ของคนร้ายนะฮะ
เราจะชี้ให้ดูเลยว่ามีจุดสังเกตอะไรบ้างนะครับ
นี่คนร้ายสูงประมาณสัก๑หกสิบเซนติเมตรนะฮะ
รูปร่างสมส่วนการแต่งกายอย่างที่เห็นแล้วฮะ
แมสสีขาวเสื้อคลุมแขนยาวสีครีมนะครับ
เสื้อข้างในสีดำสะพายกระเป๋าสีดำ
ถุงมือลายเทากางเกงยีนสีดำแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำนะครับ
มีภาพถ่ายปรากฏออกมาอีกนะฮะตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับ
นี่ก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ตอนนี้ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดทั่วมุมเมืองแล้วนะ
เพื่อที่จะตามจับกลุ่มตัวโจรร้ายรายนี้มาให้ได้
เพราะก่อเหตุอุกอาจเหมือนกันนะฮะที่ราชบุรีนะครับ